นักศึกษาฝึกงานบ้างอันนี้ขับรถจากกรุงเทพเหลืออีกแค่
ประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรจะถึงบ้านคือใกล้แล้วแต่ปรากฏว่าวูบซะก่อน
หกโค้งชนต้นไม้แต่ยังดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยดูสภาพรถแล้วทุกคนบอกว่าโอ้โห
สภาพแบบนี้ไม่น่ารอดใช่ต้องพูดคำนี้จริงจริงอืม
บอกว่ารถเนี่ยพังยับทั้งคันรถคันนี้เป็นรถกระบะนิสันสีน้ำเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงเจ็ดแปดเจ็ดสามชัยภูมิด้านข้างซ้ายชนอัดกับต้นไม้และสภาพเละเลย
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนช่วงทางโค้งขาออกจากอำเภอด่านขุนทศ
มุ่งหน้าอำเภอบำเหน็จนรงค์ท้องที่บ้านกระทุ่มโพรงหมู่เก้าตำบลหนองกราดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือไปเจอตัวคนขับคือนายสุประชัยไข่สังอายุยี่สิบสี่ปี
อยู่บ้านปากจาบตำบลโคกเพชรพัฒนาอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมินะคะ
คือเขาเนี่ยตัวยังติดอยู่กับเบาะสภาพคือหมดสติอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันงัดร่างไปส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศ
แล้วคือเคราะห์ดีมากล่าสุดอาการเขาปลอดภัยนะเขาไม่เสียชีวิตนะคะ
นายอุทิศพ่อของนายสุประชัยบอกว่าลูกชายเป็นนักศึกษาวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดชัยภูมิ

แล้วก็เลยเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่
ทีนี้เขาต้องขับรถกลับมาคนเดียว ครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุน่าจะเกิดอาการวูบเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยจากการขับรถทั้งวัน
รถก็เลยแหกโค้งไปชนกระแทกกับต้นไม้อย่างแรงจนตัวเองสลบไปเลยนะคะ
นายอุทิศบอกว่าดีนะที่ขับรถของพ่อ
เพราะมีพระเครื่องเก็บไว้หน้ารถหลายองค์อันนี้คุณพ่อบอกนะคะ
ที่ดังก็มีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่
หลวงพ่อศีลวัดละหารไร่จังหวัดระยอง
พ่อบอกว่าสงสัยบารมีหลวงพ่อทั้งสองนี่แหละ
คงจะคุ้มครองให้ชีวิตรอดปลอดภัยนะคะครับ

สติเราเนี่ยไม่ประมาทก็นะคะช่วยได้เยอะเลยนะคะ